เอามาดูคนนี้สาวคนนี้เออนะคะคุณไอซ์
ซีจี๊ดจาดมากเลยสำหรับพิธีกรที่หลายคนบอกว่าโอ้โหอิจฉาหุ่นอิจฉาร่างเธอเหลือเกินนะคะ
ล่าสุดนี่ต้องบอกเลยอาจจะเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งเดียวของเธอหรือเปล่าไม่รู้นะคะ

งานนี้ค่ะไอซ์ก็ชี้แจงนะว่าเอ๊ะย้ายช่องข้ามค่ายอะไรมาหรือเปล่า

ส่วนงานพิธีกรที่เดิมก็ยังมีอยู่เพียบเลย และอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากรู้ช่อกุหลาบ
ไม่ใช่วันวาเลนไทน์เลยนะคะแคปชั่นหวานเจี๊ยบขนาดนี้เจ้าตัวก็ยอมรับบอกว่าแฟนใหม่นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเออไม่ต้องมาดูว่าดูว่าดูจงดูใจอะไรแล้วนะก็พูดกันไปชัดๆเลย
ของสาวฮอตไอซ์อภิษฎากันหน่อยค่ะ อ๋อมี
มีหนุ่มค่ะมีเข้ามาค่ะ

ก็ไม่ได้ใช้คำว่าหล่อแต่ก็โอเคก็ถูกใจเรา
เขินเหรอคะนี่ปกติจะตาย
รู้จักมาสักพักนึงแล้วค่ะแล้วก็ดูว่าเอ๊ะ
แล้วเขาก็ ตอบคำถามข้อสงสัยที่เรารู้สึกว่า
จะมาจริงหรือเปล่าจะ ดีไหมจะ
ยั่งยืนแล้วเป็นอย่างที่เขาโชว์จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ว่าแบบเออแล้วเขาก็ผ่านด่านจุดหนึ่ง
เป็นคนข้างนอกวงการเลยค่ะอะไรอย่างนี้
ก็ไอเชื่อว่าไม่ค่อยมีคนรู้จักแล้วไอก็
ก็เป็นแบบที่ไอต้องการ
จะเรียกอะไรก็เรียกค่ะเอาจริงตอนนี้คือ
ไอไม่รู้สึกว่าเรียกว่าแฟนได้หรือยัง
อะไรเงี้ยก็คือคนที่คุยอยู่อะค่ะอะไรเงี้ยแต่ก็ จะแฟนก็แฟนก็เรียกไป
แต่แล้วแต่คนเรียกกันเดี๋ยวนี้อะไรอย่างนี้
ว่าอยากเป็นอะไรแต่ก็คือคุยกับคนนี้คนเดียว
เขาบอกว่าคนที่เขินนะคุณผู้ชมสังเกต
เวลาพูดเนี่ยอาการมือไม้มันจะเก็บไม่อยู่
ถ้ามีร้านนี่ฉันคิดว่ามือคุณไอซ์คงแบบพันไปตำลึงแล้วล่ะ